นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาส
เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก

ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก นั่นมันรถอะ

ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊ก

มหาสนุก
รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก

นั่นแหละรถมหาสนุก

พบกับเราสองคนอีกเช่นเคย
และ แน่นอนถ้าเห็นรถของเรามาแบบนี้ ค่ะ
แน่นอนนั่นก็คือมาที่ไหนสนุกที่นั่นมาเมื่อไหร่
สนุกเมื่อนั้นเพราะเราคือรถมหาสนุก
วันนี้นะคะเริ่มต้นศักราชใหม่ของเราที่นี่เลย
กรุงเทพมหานคร เมือง หลวงของเรา นี่
ใช่รถมหาสนุกบุกกรุงเทพ
อย่างที่เราบอกไว้แล้วเราก็อยู่ที่เอเชียทีคนะครับ

ไม่ว่าจะมีแลนด์มาร์คต่าง
ชิงช้า สวรรค์หรือ ถ้าอยากจะทานข้าว และ แน่นอนเรามีมุมสวยๆให้ทุกท่านได้ถ่าย ชิงช้าสวรรค์ม้าหมุน ทาน ข้าวค่ะ
รูปเซลฟี่กัน เอาเป็นว่า perfect ครับที่นี่
วันนี้เรามีดารามาหาสนุกมาถึง สาม ท่านด้วยกัน ค่ะ โอ้โห

คุณปออนบคุณเชียร์ที่คำพรและคุณป๋องกะพล
เห็นไหมปอปอมานี่ไม่ได้ปอมาไม่ได้

เพราะการแข่งขันของเรานี่จะเกี่ยวข้องกับดนตรีไทย โอ้โห

เชิญเลยครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่เคยเล่นละครเวทีเรื่องโหมโรง The Musical บอกเลยว่าผมคลุกคลีอยู่กับวงการดนตรีไทยมานักต่อนัก นี่ อุ้ยคุยไปบอก

อยาก อยาก รู้แล้วเนี่ยนี่เราต้องการคนแบบนี้
ดนตรีที่ผมเล่นเนี่ยก็คือ ตีฉิ่งครับผม คือ โอ้โหแต่ก็ยาก นะ แต่ แต่ยากนะ คุณบอกคุณคลุกคลีมาทั้งเรื่องของละคร

ดิฉันรับบทในการเล่นระนาดเอก เล่นละครเรื่องที่สองเป็นครูสอนคล้องวง ชีวิตจริงไม่เป็นอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย แปลว่าแปลว่าพี่เชียร์มีความ

พ่อกำลังจะเล่นว่า
นี่ เดี๋ยวจะตีกลับให้ดู อ่า เออ ไอ้ฉีก อ่า อะลองสมมติไม่มี ไม่

จะเลือกสักอย่างหนึ่ง

จะนึกมุกกูออก

มันฉลาดเออ
ค่ะ แป๊กปั๊บกลับเลย

เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องเอาความรู้ความสามารถของคุณเนี่ย
ครับ มาใช้ในการทาย ค่ะ

ให้ได้ว่าใครคือนักดนตรีไทยตัวจริง

ดาราของเราเข้าประจำที่

จะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด
จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

เพื่อค้นหาว่าใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
เพราะฉะนั้นตอนนี้มาพบกับสาว
ปริศนามหาสนุกของเรา
ขอเชิญน้องนัทน้องก๊อฟและน้องโลตัสครับ
ผม แล้วมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขียนข้างรถเอารถมหาสนุก ใช่รถมหาสนุก มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก เป็นยังไง?

เพราะขนาดเต้นมันยังคล่อมเลย เออ
ดูจากทรงแล้วไม่น่าเล่นดนตรีไทยนะครับ น่าจะเล่นอะไรคะ?

เล่นอย่าม

สวัสดีครับผมนายณัฐวัฒน์ธรรมเจริญครับ

น้องก๊อฟ ครับผม คนนี้ทรงดีคนนี้ทรงดี

สวัสดีครับ ผมนายจุลจักรเชียรจักรครับ

ช่วงแรกนี้สามนาทีนะ ล้วงลับล้วงลับมหาสนุก ครับผม

หมายเลขหนึ่งฮะเล่นดนตรีไทยมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ดนตรีไทยผมเล่นมาตั้งแต่ผมเกิดเลยฮะ

ยังไงกันก่อน
อยากให้สาธิตวิธีการเล่นหม่องนิดหนึ่งนะครับ

ค่ะ อันนี้คือขลุ่ยจีนขลุ่ย จีนขลุ่ยจีน คุยอะไร ของมัน
เมื่อเช้ามึงกินมากี่ใบครับ
บอกไม่รู้เขาต้มมาให้เรียบร้อยแล้วครับ

ไม่รู้แกไปจำท่าแถวระยองพระอภัยนั่งเป่าปี่อยู่เปล่าไม่รู้ หมายเลข
สามค่ะ นี่ นี่

เหมือนดึงสันทนาการยังไง โอ้ ไม่ได้ข้อมูล
ขอดูทั้งสามหมายเลขดูขอดูท่าตีระนาดหน่อย อ่าเอาให้
เห็นไหมเห็นไหมอันนี้เขาทำพร้อมกันเลย
ซ้อมเต้น

แกล้งแน่นอน ไม่รู้ล่ะ
แต่อย่างน้อยที่สุดคุณจะต้องลองมาเลือกแล้วล่ะว่า

เบรกแรกเนี่ยคุณคิดว่าใครน่าจะใช่นักดนตรีไทยตัวจริงมากที่สุด
อาจจะเป็นหนึ่งเดียวอาจจะเป็นสองคน
หรืออาจจะเป็นทั้งสามคนเลยก็ได้
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัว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

แต่ดิฉันรู้สึกว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยน่าจะแน่นอนเลย
เพราะว่าตอนทำท่าเนี่ยเขาดูแกล้งทำ
แต่จริงๆดิฉันว่าเขาเนี่ยน่าจะใช่

ก็คิดว่าเบอร์สองน่าจะแกล้งทำเป็นเหมือนแบบ
ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าหลอกเราอยู่

เล่นดนตรีไทยให้ดูแบบจับผิดกันจัดจะเลย

ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันครับ

ไม่งั้นตีไม่เป็น เบอร์สามมันหลับจริงตอนนี้เหมือนหลับจริงเลย เบอร์
สามดูหลับแล้ว สามหลับแล้ว
รถอะไรก็ไม่เหมือนรถบรรทุก
ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

การแสดงความสามารถ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้

ปริศนาของเราเล่นดนตรีไทยให้ฟัง

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
นี่คือระนาดเอก อืม

ส่วนหมายเลขสี่คือ conductor
มาตีอะไรลูก
ชิงครับ อ่าพร้อมไหมน้อง ชี้ชิงโชว์ พร้อมครับ

เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่
ไอตัวสี่ เอา

แล้วก็ละสายตาจากเบอร์สี่ไม่ได้เลย โอ้
อยากสั่งคัดจังเลยตอนนี้ โอ้โห

คุณ คุณไปเอาใครมา

สี่ผม แล้วไม่ใช่อะไรนะรายการคุณร้ายมากนะ

แล้วก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะทันเพื่อนไหมวะ ไม่ใช่แล้วแล้ว
ดนตรีมีมีผิดและมีอมยิ้มนะ

เพลงนี้ไม่ใช่หมูหมูนะแขกบรเทศใช่ไหม

เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะธรรมดาไป

เดี๋ยวผมจะให้นักดนตรีของเราเนี่ย

ผมจะให้นักดนตรีทั้งสามคน

เออหลับตานะลูกพร้อมไหม

เอาเอา
เอา

สามมันหลับจริง ตอนนี้มันหลับจริงเลย
สามดูหลับแล้ว
สามหลับแล้ว

ดี ดูไม่ใช่ทั้งหมดเลยเอาจริง

อเคลูก

เอางี้นะ ไปค่ะพ่อ

เบอร์สามหลับเหมือนจริงมาก
คืออยากอยากเอาหมอนและผ้าห่มให้เขาแล้วแบบ

แต่ ใช่ว่าจะเป็น
นักดนตรีจริง ๆ หรือเล่นอยู่กับวงได้อ๋อ

คนไหนมีมาตรที่สามารถเล่นอยู่กับวงดนตรี ไทยได้ ทั้งวงเลย สง อะเหรอ

เพราะว่าเรามาตามหานักดนตรีไทยตัวจริง

คือต้องชมพี่โน่และทีมงานว่าเอาเบอร์สี่มาเป็นตัวหลอก

ผมแทบไม่มีสมาธิในการดูหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขสองและหมายเลขสามเลย

มั่นใจสุดเนี่ยเชียร์เทที่เบอร์หนึ่งก่อน
เบอร์หนึ่งอะเชียร์ว่าดูท่าทางดี

คิดเหมือนพี่เชียร์ว่าเบอร์หนึ่งดูจะดูทรงดีสุด

ในทั้งหมดนี้นะครับ เวลาตีอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเขาเป็นคนเดียวที่ไม่ยกมือขึ้นมาไหว้

ทั้งหมดนี่แบบไหว้ก่อนจับเครื่องมือทุกคนเลย

คือตีบ่อยมากตีบ่อยจนนิ้วล็อกอะ

เป็นไง เป็นไง คุณวิเคราะห์

กำลังจะบอกว่าพวกคุณจะต้องมาทายกันก่อนในรอบนี้

เชื่อว่าทั้งสามคนเป็นนักดนตรีไทย

ว่าสามคนนี้ไม่ใช่ดนตรีไทย

พี่เชียร์ล่ะทำไมถึงเลือกหมายเลขหนึ่งกับหมายเลข

เบอร์สี่นี่เขาเป็นตัวจริงถูกไหม
ตัวจริงตัวจริงส่งผมก็ยังเดียวกันอยู่ดีกว่าใช่

มีเหตุผลครับแต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ตอนนี้ผมจะส่งปริศนาของเราทั้งสามคน

ขอบคุณนักดนตรีไทยทั้งหมดเลยนะครับ
ขอบคุณทั้งสามคนครับ
มาถึงช่วงต่อไปของเรานะครับ
รับรองว่าสนุกห้ามพลาดเด็ดขาดแล้ว
คุณทั้งสามคนก็ต้องมีส่วนร่วมด้วย

ว่าคุณจะได้รางวัลพิเศษจากทางรายการของเราไป
หรือไม่กับช่วง Challenge มหาสนุกครับ

จับแจกให้ผู้โชคดีที่มาร่วมสนุกกับรายการ

กับการทาย challenge มหาสนุกของเรา
ในวันนี้ก็คือคุณเขียวและคุณหนึ่ง
ทั้งสองคนมีอาชีพเป็นนักคัดแตงโมแห่งตลาดไทย
ซึ่งงานหลักก็คือการโยนคัดแตงโม
มีสถิติการโยนรับแตงโม สามสิบ วินาที
สามารถโยนรับได้ ยี่สิบห้า ลูก
โอ้โห เฉลี่ยคือลูกละหนึ่งวินาทีกว่าๆเองนะครับ

และ challenge มหาสนุกของเราในครั้งนี้
ก็คือเราจะให้เหล่าดารามหาสนุกของเรา

โยนและรับแตงโม โดยมีเวลาให้ สี่สิบ วินาที

คุณปอและคุณป๋องจะทำได้หรือไม่ครับ
ถ้าตอบถูกรับ สามพัน บาท

ร้อย บาท สี่สิบวิสิบห้าลูกคิดว่าทำ

ว่าดารามหาสนุกของเราจะทำได้หรือเปล่า

เร็วเร็วไอ้ปอมเลย
สิบเอ็ด สิบสอง

เร็วเอาเร็วระวังเลยระวังเลยเอาเร็วเร็วเอาเร็วเอาเร็ว

สรุป สี่สิบ วินาที คุณปอคุณป๋องทำได้ ยี่สิบสี่ ลูกครับ
ทำได้สำเร็จน้องน้ำตาลรับรางวัลไป

บาท โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเอาจริงอะจริงอะ
ไม่เหมือนรถบรรทุกนั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกกับช่วงโชว์มหาสนุกครับ ค่ะ
เราเอาปริศนาของเรามาโชว์ความสามารถพิเศษกันเต็มๆไปเลย
เกี่ยวกับดนตรีไทยก็ได้หรือว่าไม่เกี่ยวก็ได้

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย
เพื่อตัดสินใจว่าในท้ายสุดแล้ว
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
เอ้ามาพบกับโชว์แรกกันก่อนเลย

โชว์เดี่ยวพิณบีบอย
แต่นี่ดูใช่นะเนี่ย เฮ้ยไอ้นั่น เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่ ไอ้นั่น เบอร์สี่ป่ะ เบอร์สี่

โอ้โฮ

ลง

เย้

ไม่มีใครสนใจ
โอ้โฮ

โอ้โฮ

อ

ใช่

ประธาน ประธาน มันมาก

ครับ แล้ว

ตรงนี้ ท่ามันได้มากเลยอะ ป้อง ป้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูดูดู
ดูน้องดิ นี่ ให้ขึ้น บันไดก็นี่ แข็ง แรง
ไม่ขึ้น ปอสู้เขา

มือนกันนะเนี่ย นี่ มาด้วย เออเออเออเออเออเออ สนั่นเลยไหม เอาเว้ย

โอ้โฮ

เจ็บฮะ เนี่ย
ไม้

ไป อ่า

โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

หน้าวงด้วย แม่

ปอ โอ้

ดาบสามบาน

ใครใครอยู่
เอาไปหมดเลย อ้าว เอาแต่

ขอ

มือ

ครับไม่แพ้กันทีเดียว โอ้

ไม่รบกวนเวลาที่ไปทอดกุ้งต่อแล้วครับ

และเราก็ต้องขอเชิญปริศนาทั้งสามหมายเล

ขึ้นบนเวทีครับ

ไม่สามารถคาดเดาได้

คือตอนเนี้ยจากที่คิดว่าแบบ

ผมเหลือแค่เบอร์หนึ่งคนเดียวเลย

เพราะว่าคือแต่ละโชว์มันดูเขาเหมาะกับกับโชว์นั้นๆ

คือเป็นอาจจะพอเล่นได้บ้าง
ดนตรีไทยแต่อาจจะไม่ได้คล่อง

หรือว่าเป็นตีกลองไทโกะแบบเมื่อกี้ก็ได้
คนเดียวที่ยังดูเป็นทิศทาง
ที่ใช่ที่สุดเนี่ยเห็นด้วยกับน้องปออย่างหนึ่ง

จะมีเวลาเหลือไปเล่นดนตรีไทยอีกหรือ ก็ เออ

แต่ด้วยความที่ผมมาเหนือกว่าเด็กสองคนนี้
ผมเก่งกว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ย

ไม่มีนักดนตรีไทยตัวจริงเลย
ผมยืนยันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวพอเฉลยปุ๊บนะ
กลายเป็นหมายเลขสี่ออกมา คนเดียว

เราจะร่วม ลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมนะโอ้ย
ใครคือนักดนตรีไทยตัวจริง
ถ้าพร้อมแล้ว
ยกครับ
เอาล่ะครับ
คุณปอเชื่อว่าเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์เดียว
คุณเชียร์บอกทั้งสามคนเลยเป็นนักดนตรี
ค่ะ พี่ป๋อง ไม่มีเลยส่วนพี่ป๋องไม่เชื่อเลย
ยังยืนยันว่านักดนตรีไทยน่าจะเป็นไอ้เบอร์สี่ตัวนั้น

เอาล่ะครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสาม
ใครคือนักดนตรีไทยตัวจริง ไม่มี

ไม่มี ไม่มี ไม่มี หมดเลย

ไม่มี ไม่มี ไม่มี มาแล้ว มาเลย เฮ้ย ไอเชียร์ไปเรื่อง

อันแรกอะ นัมเบอร์สอง

สาม

นำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ

ชื่อเล่นชื่อก๊อฟตอนนี้ศึกษาอยู่ที่
โรงเรียนธนบุรีวรเทพีพละนะครับ
ตอนนี้เป็นนักแสดงกระบี่กระบองครับ

แล้วไอ้ของที่ตีนี่เคยตีมาก่อนไหม

วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับลูกขอบคุณมาก

คราวนี้สองคนแนะนำตัวก่อนเลยครับ

เป็นนักดนตรีของวงพงสวรรค์ปฐุมยา

ใช่ นี่ไง ใช่ครับ ค่ะ

เล่นดนตรีไทยนี่เราเล่นอะไรอยู่จริง ๆ แล้ว

แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจับใหญ่กันหลังโชว์

แต่วันนี้ เห็นบอกว่ามีโชว์มาฝากด้วย ค่ะ

เป็นการแสดงดนตรีไทยวัยรุ่นครับ
จากคณะพวงสวรรค์โรงเรียนปทุมคงคา

โอเค

น้องปีนนะน้องปีนนะครับ
ย
ก็ออกบอลเหรอ
บ

เป็นไง น่ารักสุดๆทั้งหมด คือเยาวชนล้วนๆนะครับ ใช่
แต่ที่ต้องคุยขออนุญาตนะครับเชิญครูมาคุยดีกว่าค่ะ

หรือครูบุ๊กนะครับครูสอนดนตรีไทยของโรงเรียนครับ

นานไหมครับกว่าจะรวมวงได้ขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้
ก็ใช้เวลามาประมาณเกือบหกป
เพราะว่าเด็กแต่ละคนนั้นอายุไล่เลี่ย

นี่แสดงว่ามีรุ่นที่ที่จบออกไปแล้วก็มี

รุ่นแล้ว อันนี้โตสุดคือม.

ให้เราบรรดาดารามหาสนุกของเรา พูดถึงน้องๆนะครับ ค่ะ

ตอนแรกเราก็คิดว่าคือพอคนมองภาพที่เป็นดนตรีไทย
คนก็อาจจะมองว่ามันอาจจะเรียบเฉย
หรือว่ามันไม่สนุกเท่าที่ควรอะไร
แต่พอมาเห็นโชว์วันเนี้ยเออมันก็ได้อีก feel หนึ่ง
ทำให้คนดูตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะสนุกกันทุกคน
สนุกไหมครับ ถ้าสนุกขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว

สำหรับน้องๆคนเก่งแล้วก็คุณครูด้วยนะครับ
จากโรงเรียนปทุมคงคาขอบคุณครับ

เย้

ออก สาม เบอร์สาม พ่ออะพ่อเลือกก่อน โอ้อะยิงฉุบ อะเบอร์หนึ่งอะ อะพี่เชียร์เลย ผมสองครับ เปิดไล่เลยนะ
มาที่เบอร์หนึ่งของคุณ เชียร์ นะ ครับ ของพี่ เชียร์ กลับบ้านแล้วแหละ เปิดก่อน
หนึ่งสอง รถมหาสนุก ไม่ใหญ่
ใหญ่ ซ้ำ ยังไง

คุณต้องได้รถมหาสนุกอย่างเดียว

ใครบอกตุ๊กตุ๊กวะ

อ้ายพอ โอ้
เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับ

อ้าวงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า
ปอจะพิชิตแจ็คพอตของเราได้หรือไม่ครับ

หนึ่งแสนหนึ่งแสน
สอง ตรง

วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สุวรรณภูมิ

ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมห
มาถึงรอบแจ็คพอตของเรากันแล้วนะครับ แน่นอนครับ ค่ะ
จะต้องเลือกแผ่นป้ายจาก สิบสอง แผ่นป้ายของเรา

ซึ่งแผ่นป้ายของเรามีผู้สนับสนุนดังต่อไปนี้นะครับแลคตาซอย กองสลาก พลัส เวเบอร์ตราตุ๊กแก่ ไดกิน ไฟไลน์เพชรดีกรี จี เอส แบตเตอรี่เบอร์ดี้
ชนิดเม็ดเบนเน็ต
และ มิสทีนครับผม
แน่นอน สิบสอง แผ่นป้ายนี้เราจะให้นี่ครับ
น้องโลตัสเป็นนักดนตรีไทยตัวจริงของเราในวันนี้
เลือกห้าแผ่นป้ายอีกหนึ่งแผ่นป้ายจะเป็นแผ่นป้ายหยุดครับ
แผ่นป้ายที่หนึ่งน้องโลตัสเลือกอะไรดีคะ

แลคตาซอยเป็นสะพานพระราม

ออกมาเป็น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม

เพดิกรีออกมาเป็น เสาชิงช้า

ไดกิน ออกมาเป็น ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

โอ้โหหยุดตรงนี้ที่เธอจริง ๆ นะครับ

ขอให้จับคู่ กันให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่า เจอ

ที่มาทั้งแสดงทั้งมาเป็นปริศนา
แล้วก็น่ารักมากๆเก่งมากๆนะครับ
ขอให้อย่าทิ้งดนตรีไทยเล่นต่อไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ครับจับคู่ได้ได้แผ่นละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ ครับ
ถ้าได้ห้าคู่ขึ้นไปเอาไปเลยแสนหนึ่งนะครับ โอ้โห

คุณจะเลือกแผ่นไหนดีครับ

มาเลยครับผมเอาไปวางไว้แล้วนะครับ
อ๋อเอาไว้อันท้ายดีกว่าผมว่า เอาไหนนะครับ เอาไว้ ท้ายนะครับโอแลคตาซอยไว้อันดับที่ห้านะครับโอเคครับ อัน สุดท้ายนะรู้เลย
ต่อไปครับ Hilux Revo D ครับ Hilux Revo D นะครับ
ตำแหน่งไหนครับ ตำแหน่ง แรกนะ ครับ โอเคครับ งั้นเอาไว้ตำแหน่งแรกก็ได้ครับ ตำแหน่ง แรกโอเค
มาครับ ว่าไงคะ เบนเน็ตครับ เบนเน็ตนะครับ
มาแล้วครับอันดับที่อะไรดีครับ สามครับ อันดับที่สามแล้วกันครับ

เบอร์ดี้ครับผม ตำแหน่งไหนครับสองกับ
ที่คุณเลือกแล้วนะครับ อ้าว ถ้าพร้อมแล้วเรามาจะดูที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ที่ Hilux Revo D ขอให้มีนะครับ ขอให้ ตรง

ผม หนึ่ง สอง สาม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตรงไปแล้วหนึ่งหมื่นนะครับตรง วัดพระแก้วนี่

บาทแล้วนะครับมาที่เบอร์ดี้ วัดอรุณนะครับ
และสุดท้ายแลคตาซอยตรง อุ้ย นี่คุณโชคดีมาก เมื่อกี้
เกือบแล้ว เกือบแล้วนะ เอ อ โชคดีมากๆเรามาดูแผ่นป้าย ดีนะเอาไว้อันสุดท้าย อะ ไม่ งั้นเปิด
อะไรอยู่ตรงไหน โอเคที่กองฉลากนะครับ
ตำแหน่งที่๔ก็ได้ครับ
สะพานพระรามแปดผมขอมาที่มิสทีนนะครับ
นี่อยู่นี่ สนามหลวง อารานิกชนิดเม็ด เยาวราช
มีนะวัดสะเกตภูเขาทอง ทีนี้ดูเฉลยฝั่งนี้ เวเบอร์ตราตุ๊กแก่ หัวลำโพง ไฟลาย
สกายไลน์วัดโพ ไฮลักซ์ริเวอร์ดี เยาวราช อัลเลนิกชนิดเม็ด อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เบนเน็ต เนต วัดสะเกต แล้วก็มิ

ทั้งหมด สองหมื่น บาท ครับ เสาร์หน้าเราจะกลับมาตอนเย็นแบบ

ท่านผู้ชมอีกนะครับ กับพวกเราทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วัน นี้พวกเราลา ค่ะ
ไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้ากับรายการรถ มหาสนุ กสวัสดีครับ รถ มหา สนุก